เรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นั่นเองค่ะ

บอกเลยว่าเมื่อวานนี้แทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เพราะว่ารันวงการมากสำหรับเรื่องราวของข่าวคนบันเทิง
ที่มีการพบโควิดนะคะ

ตั้งแต่คุณดีเจมะตูมนะคะออกมายอมรับว่าติดโควิดสิบเก้าค่ะ
ก็อย่างที่เชอรี่บอกนะคะสั่นสะเทือนวงการบันเทิงจริงค่ะ
มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐเราก็รวบรวมข้อมูลข้อมูลทั้งหมด
ให้คุณผู้ชมได้ดูกันจะได้ศึกษาแล้วก็ดูไทม์ไลน์กันด้วยนะคะ

ซึ่งตอนนี้นะคะดีเจมะตูมก็อยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันที่เจ็ดมกราคมนะคะพักอยู่ที่คอนโดย่านลาดพร้าวนะคะ
เวลาสองทุ่มค่ะ ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวโดยรถตู้ส่วนตัวเพราะว่ามันใกล้ๆบ้านนะคุณผู้ชมอะ
มาวันที่แปดนะคะก็ตอนเจ็ดโมงห้าสิบนาทีนะคะ
จัดรายการวิทยุที่ตึกแกรมมี่ตอนสี่โมงเย็นค่ะ
โรงแรมบรรยันทรีโดยรถส่วนตัวค่ะแล้วก็ตอนหกโมงเย็นค่ะ
มาค่ะวันที่เก้ามกราคมซึ่งก็เป็นวันเกิดของเธอนั่นเองนะคะ
คุณมะตูมก็ไปโรงแรมบรรยันทรีค่ะโดยรถส่วนตัวแล้วก็พักอาศัยค่ะ
มีการขึ้นไปรับประทานอาหารเย็นนะคะ ที่ชั้นดาดฟ้าพร้อมเพื่อนๆแล้วก็คุณแม่นั่นเองค่ะ อืม นะคะ
นี่เป็นวันที่เก้าไปเนาะส่วนวันที่สิบคุณผู้ชมค่ะ
คุณมะตูมเนี่ยวันมีการเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะคะบันยันทีตอน สิบเจ็ดนาฬิกา
แล้วก็หนึ่งทุ่มเนี่ยทานอาหารที่ร้านเกาหลีแห่งหนึ่งนะคะย่านอารีค่ะ
แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามทุ่มเนี่ยก็กลับไปพักที่คอนโดย่านลาดพร้าว
ส่วนวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ค่ะ พักอาศัยอยู่คอนโดย่านลาดพร้าว
ไม่ได้เดินทางไปไหนนะคะแต่พอมาดูวันที่สิบแปดปั๊บค่ะ
ก็เช็คไทม์ไลน์ของตัวเองแล้วตั้งแต่หกโมงครึ่งนะ
ถ่ายรายการโทรทัศน์อีกเหมือนกันที่ร้านกะทิบ้านอาหารไทยและขนมค่ะ
แล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นค่ะของวันที่ สิบแปด มกราคมนะคะ
แล้วก็กลับที่พักย่านราชพร้าวนิดนึงแล้วกันนะคะ
สำหรับร้านย่างเนยเนี่ยตอนนี้ก็ได้ชี้แจงผ่านเพจของทางร้านแล้วนะคะว่าได้ทำการปิดชั่วคราวไปก่อน
เพื่อทำการพ่นเชื้อฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
แล้วก็ย้อนกลับไปนิดนึงนะคะที่โรงแรมบรรยันทีนะคะที่มะตูมจัดงานวันเกิดล่าสุดก็ได้มีการควอรันทีนเรียบร้อยแล้วนะคะ
พนักงานก็กักตัว สิบสี่ วันแล้วก็ปิด สอง วันค่ะ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นค่ะวันที่ สิบเก้า มกราคมค่ะช่วง หกโมงเช้านี้นะคะมะตูมมีถ่ายรายการโทรทัศน์ที่ตึกแกรมมี่ค่ะ
แล้วก็ช่วงสองทุ่มอย่างที่คุณผู้ชมได้ติดตามการไลฟ์อินสตราแกรมผ่านของช่องทางมะตูมนะฮะ
ตูมก็ได้แจ้งไปชัดเจนเลยว่าทางโรงพยาบาลกรุงเทพส่งรถโรงพยาบาลมารับไปรักษาตัวเรียบร้อยนั่นเองค่ะ